กลับมาติดตามความคืบหน้าในคดียิงตำรวจทางหลวงหน่อยครับ
ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจนะฮะ ใช่ค่ะเพราะว่าตำรวจสามนายเนี่ยนะคะ
ก็ไปล้อมจับแล้วก็มีการดวนปืนกับผู้ชายคนหนึ่ง ครับ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้เขายิงตำรวจทางหลวงเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย
ภาพนี้คุณผู้ชมเป็นภาพที่เราเคยนำเสนอข่าวนี้

รวมถึงตอนเกิดเหตุเนี่ยนะจะได้ยินเสียงยิงปืน
ดังมารัวนะคะ ครับก็เป็นการยิงต่อสู้กันนะฮะ
แล้วก็เป็นคลิปที่ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะฮะ ค่ะ
ทีนี้คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะขับรถหนีไปแล้วก็ไปหลบซ่อนตัว
แต่ว่าความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยก็สามารถคุมตัวได้นะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสิบเอ็ดเมษาจุดตรงนี้เป็นท้องเที่ยง
บางปะกงที่ฉะเชิงเซาค่ะตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบกระบะคันนี้
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยเปิดฉากยิงใส่ทำให้ร้อยตำรวจเอกรุ่งเพชรค้าวัตถุสารวัตร
ตำรวจทางหลวงกองกำกับการแปดเนี่ยถูกยิงนะคะ
พอตำรวจไปแกะรอยรู้ค่ะว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือใคร
แล้วก็มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับนายสันติศักดิ์เห็นแสงหง
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวศรีราชาชนบุรีและเมื่อวานนี้นะคะ
ทางด้านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็นำกำลังเข้าไปปิดล้อมรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อยู่ที่อำเภอไซโยกที่กาญจนบุรี
แล้วก็จับกลุ่มตัวนายสันติศักดิ์ได้ตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวเนี่ยนะคะ
นายสันติศักดิ์เนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ข้างกำแพงรีสอร์ทค่ะ
ทีนี้พอจับกลุ่มตัวได้เจ้าตัวก็รับสารภาพว่าก่อเหตุได้ยิงตำรวจทางหลวงจริง
ตำรวจก็แจ้งข้อหาค่ะพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ซึ่งกระทำตามหน้าที่มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
รวมถึงข้อหาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและอีกหนึ่งข้อหาก็คือยิงปืนในหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
ทีนี้พอจับกลุ่มตัวนายสันติศักดิ์ได้แล้วนะคะเมื่อเช้าค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกกิติสันชนะนะคะผู้กำกับการสภบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
คือมันเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุคือที่บางปะกงไปจับกลุ่มตัวได้
ที่กาญจนบุรี ถูกต้องค่ะ เพราะเขาหนีไปกบดานอยู่ที่นั่นนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องไปรับตัวจากกาญจนบุรีมาดำเนินคดีในท้องที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือที่ฉะเชิงเซาชุดสืบสวนก็เดินทางไปรับตัว
ที่สพไซโยกนะคะจะนำมาสอบสวนเพิ่มเติม
ทีนี้ตอนนี้นะคุณสืบสกุลเพราะด้วยความที่โควิดมันระบาด
พอจับผู้ต้องหามาแล้วจริงเขาก็ต้องมีการตรวจโควิดด้วยเหมือนกัน
ก็ตรวจโควิดก่อนนะครับแล้วก็ต้องหาเชื้อก่อน
ถ้าไม่มีนะฮะก็ต้องนำมาสอบสวน
ใช่ค่ะ คือนอกจากเรื่องของการพกพาอาวุธการต่อสู้กับตำรวจ
ยิงตำรวจจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องดูต่อไป
มันมีเงื่อนงำเรื่องของ ยาเสพติดอะไรหรือเปล่า

เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปขอตรวจค้นรถ
ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์เจ้าของรถหรือว่าผู้ต้องหา
นายสันติศักดิ์ยิงใส่ตำรวจทันที
ก็เลยไม่รู้ว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายอะไรในรถหรือเปล่า
ตำรวจจำเป็นต้องขยายผลเรื่องนี้นะฮะ
รวมถึงผู้หญิงที่นั่งรถกระบะมาด้วยกันอีกคนนึงด้วย
ถ้าสมมุติเกิดว่าให้ข้อมูลได้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเรื่องนี้มากขึ้น
สำหรับเรื่องที่ดิฉันบอกว่าจะต้องตรวจโควิด
เพราะว่าตอนนี้นะตำรวจที่โรงพักบางปะกงเนี่ย
เกือบครึ่งโรงพักเลยนะคะต้องถูกกักตัว
เพราะว่าตำรวจเองก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันค่ะ
ทีนี้ผลของผู้ต้องหาคนนี้จะออกมาประมาณวันพรุ่งนี้
ถึงจะทราบผลพอพูดถึงเรื่องโควิดจริงมันส่งผลกระทบกับการปฏิบัติหน้าที่
ของตำรวจหลายๆสภหลายๆสนเหมือนกันนะคะ
ก็สำหรับเรื่องทางคดีเนี่ยจะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือเปล่าเนี่ย
จะต้องรอผลการสอบปากคำตอนนี้กำลังสอบปากคำอยู่นะคะ ครับ